ต้องมั่นใจในตัวแม่นะ แม่ทำได้ แม่จะพาทุกคนมีชีวิตที่ดี
ขอให้เชื่อใจ แล้วก็มั่นใจในตัวหนู
นานจะมาถึงเพลงนี้กันได้นะครับ
อินโทรเพลงที่แปดครับมูลค่าสามแสนบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
กับรายการนะครับที่เป็นขวัญใจชาวรากย่า
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับรายการของเราก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตา
มอบเงินเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
สูงสุดนะครับถ้าร้องครบสิบเพลงรับไปเลย หนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับพี่กุ้งนะคะ
ซึ่งเราอยู่กันมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว
ตั้งเป้าไว้ค่ะรายการของเราเป็นความหวังเดียวในชีวิตของเธอแล้วก็ครอบครัวด้วย
อยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิตค่ะคุณผู้ชมสองแสนบาท
แต่ความคิดจริงของเธอคิดว่าเงินหนึ่งหมื่นก็ถือว่าดีที่สุดแล้วบนเวทีแห่งนี้
ไม่น่าเชื่อค่ะครั้งที่แล้วเธอทำสำเร็จไปแล้ว
กับเงินสองแสนบาทที่เธอตั้งเป้าไว้ค่ะคุณผู้ชม
ไปย้อนชมเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางพิมนิพานามสกุลศรีพยัคฆ์
ชื่อเล่นว่ากุ้งค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี อยู่จังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อยค่ะ
ครอบครัวของกุ้งอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งก็สามีของกุ้งค่ะ ชื่อเล่นว่าเอค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
เขาป่วยเป็นอำมพลึกค่ะ ช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
อาการหนักถึงขนาดกินข้าวก็ต้องหยอดเป็นข้าวเหลวๆหยอดใส่ปาก
เพราะว่า ปากอีกข้างหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะขบเคี้ยวอาหารได้
ช่วงที่เป็นใหม่อาการเขาจะหนักมากขยับอะไรไม่ได้เลย
คนที่สองก็คือลูกชายคนโตค่ะ ชื่อน้ำหนาวค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
เขาเป็นเด็กดีค่ะช่วยเหลือพ่อยามที่กุ้งไปหาเงิน
เขาก็จะคอยหาข้าวให้พ่อกิน คอยหาน้ำคอยหายา
แล้วก็อาบน้ำ เช็ดตัวให้พ่อใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงให้ค่ะ
จริงแล้วแกสงสารกุ้งแกเห็นกุ้งเหนื่อย
ก็อยากจะช่วยช่วยกุ้งเท่าที่เขาจะทำได้
คนที่สามก็คือน้องน้ำเหนือค่ะอายุสี่ขวบอยู่ชั้นอนุบาลโรงเรียนวัดเสนีวงศ์ค่ะ

กิจวัตรประจำวันของกุ้งก็คือช่วงหกโมงครึ่งเนี่ย
กุ้งต้องแต่งตัวลูกแล้วไปส่งลูกทั้งสองคนที่โรงเรียน
ส่งลูกเสร็จกุ้งก็ขี่รถไปเอาหมูที่โรง
ระยะเวลาจากโรงเรียนถึงโรงหมูเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ
ที่โรงหมูนี่คือต้องไปแต่เช้านะคะ
ถ้าเราไปสายนี่เราจะไม่มีหัวหมูขายเลยค่ะ
พอเสร็จจากการที่กุ้งทำหมูแล้วก็ได้เวลาไปรับลูกสาวคนเล็ก
ไปรับสิบเอ็ดโมงค่ะกุ้งต้องไปขายของบ่ายโมง
ถ้ากุ้งไปรับบ่ายสองกุ้งก็ไปขายของไม่ทัน
ก็เลยต้องขออนุญาตครูให้น้องเลิกครึ่งวัน
กว่ากุ้งจะขายเสร็จกลับถึงบ้านประมาณสามทุ่มค่ะ
รวมระยะทางที่กุ้งใช้ชีวิตอยู่บนซาเล้งก็เกือบร้อยกิโลต่อวันค่ะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ว่า ทำให้ผมอยู่สู้ได้
อยู่ทุกวันนี้หาเลี้ยงผมและลูก

ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวันที่ผมเป็นแบบนี้วันที่ผมทำอะไรไม่ได้
ถ้าไม่มีผู้หญิงวันนี้ก็คงจะไม่มีผมในวันนี้
จากวันแรกจนถึงวันนี้ความรักของพี่เอเป็นไงบ้างกับพี่กุ้ง
มากขึ้นครับ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
เพราะ ผมคิดว่าไม่มีใครที่ว่า จะรักผมนอกจากแม่เท่ากับเขาแล้วครับ

ให้รู้กันไปเลยค่ะสองแสนรออยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
คุณกุ้ง ร้อง

ไหนตะโกนดังว่าร้องได้

มาพบกับนักสู้ชีวิตคนเก่งของเราเลยนะครับคุณกุ้งครับ
ไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยคำว่าเมื่อยก็สะกดไม่เป็น
ขอสู้เพราะอยากเห็นลูกและสามีได้อยู่ดีและแข็งแรง
พบกับคุณกุ้งครับเชิญครับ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

บอกกับแฟนว่าต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ

เรามีเงินสำรองไว้ทำมาหากิน
แล้วก็ยังได้มีเงินไว้ใช้หนี้เขาอีก

หลายคนขาดเงินทุนสำรอง

จะมาถึงกันแบบเร็วมาก

ความลำบากก็เลยสุดไปเลย

เงินสำรองเนี่ยฟังแล้วมันใจชื้นอย่างที่บอก
กุ้งแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นน่ะ

แล้ววันนี้ก่อนจะมาบนเวทีของเรา
ได้พูดคุยอะไรกับสามีบ้างพี่กุ้งค่ะ

จะพาทุกคนมีชีวิตที่ดี

ขอให้เชื่อใจ แล้วก็มั่นใจในตัวหนู

หลังจากฟังภรรยาพูดแล้ว

ได้หมดแล้วแต่ภรรยาเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวภรรยาอยู่แล้ว ครับผม
เพราะว่าหนทางลำบากที่ผ่านกันมาก็ได้พิสูจน์แล้ว
ว่าพี่กุ้งมีจิตใจที่แน่วแน่ขนาดไหน

แล้วก็มาฟังอินโทรเพลงนี้ครับ
นานจะมาถึงเพลงนี้กันได้นะครับ
อินโทรเพลงที่แปดครับ
มูลค่าสามแสนบาทมาเลยครับ

เพลงนี้นะฮะก็คุ้นกัน
ดีอยู่สำหรับอินโทรนะครับ

เป็นเพลงภาษาใต้อีกแล้ว
โอ้ใช่ครั้งที่แล้วนั้นจำได้ว่า
กุ้งก็ไม่ถนัดด้วยเพลงทางใต้ ใช่
อยู่ในการตัดสินใจของนักสู้ชีวิตนะครับ
คุณเอสามีก็บอกแล้วว่าแล้วแต่ภรรยา
เราเห็นความมุ่งมั่น
แต่เราก็เห็นความหวั่นใจในนั้นด้วย
ถ้ามันไม่ชัวร์ก็เท่ากับว่าโยนเงินหนึ่งแสนทิ้งเลยนะพี่กุ้ง

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่แปดนะครับ
มูลค่าสามแสนบาท นะครับ
ตัวช่วยไม่มีแล้วนะครับถ้าสู้ต้องร้องให้ถูกอย่างเดียวเท่านั้นเอง
แล้วคุณกุ้งครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ

เห็นคุณกุ้งนิ่งไปนานผมกลัวว่าจะบอกว่าสู้จังเลย

วันนี้คุณกุ้งนะครับรับจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไป สองแสนบาทครับ
เยี่ยมจริงนะคะเป็นสองแสนบาทที่ได้ตามเป้าด้วย
กุ้งค่ะมีอะไรอยากจะกล่าวก่อนจะจากกันไปไหมพี่กุ้ง
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ทำเต็มที่แล้วเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนนี้จะทำได้
กุ้งก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณรายการขอบคุณ ป่าด้วยขอบคุณคุณเป๊กกี้ด้วยนะคะ ครับผม

ที่หยิบยื่นโอกาสอันนี้ให้กุ้ง กุ้งขอบคุณมากค่ะ
กุ้งค่ะขออีกนิดนึงสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วตอนนี้ขาดกำลังใจเหลือเกิน

สำหรับคนที่กำลังท้อแท้นะคะ หรือสิ้นหวังก็แล้วแต่
ดูครอบครัวกุ้งไว้ เพราะว่า ครอบครัวกุ้งเนี่ยลำบากแสนสาหัสมาก
ไม่ว่าจะเป็นลำบากทั้งโลก โรคภัยไข้เจ็บของสามีตัวกุ้งเอง
แล้วยัง การทำมาหากินก็ยังไม่เต็มที่อีกในช่วงนี้นะคะ
ก็ขอให้ทุกคนรักกันแล้วก็มีกำลังใจให้กัน
แล้วก็ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
ทางรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตก็ต้องขอขอบคุณคุณกุ้งด้วยนะครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ได้มาแสดงอะไรหลายอย่างให้คนที่กำลังท้อแท้หรือคนที่ดูอยู่เนี่ยได้ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเรายอมแพ้แล้วมันก็คือแพ้
แต่ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้เราก็สู้ต่อไปมีโอกาสที่จะชนะมันเหมือนกับคุณกุ้งแบบนี้นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณกุ้งแล้วก็ครอบครัวมากนะครับขอบคุณมากครับ

สงสารแฟนครับ เพราะเขาต้องทำคนเดียวทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูสามคน
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก แต่พอหันไปทางครอบครัว ต้องพูดคำว่าเหนื่อยไม่ได้
บอกกับพ่อบ้านเสมอว่าแม่ไม่เป็นอะไร แม่ไม่เจ็บแม่ไม่ป่วยแม่อมตะ
ผู้หญิงคนนี้แหละจะทำให้ทุกคนไม่อด
ไม่ต้องกลัวลูกจะไปง่องของกินของใครแม่ทำได้
ผมคิดว่าไม่มีใครที่ว่าจะรักผมนอกจากแม่เท่ากับเขาแล้วครับ
เพราะขนาดผมเป็นอย่างนี้เขายังไม่ทิ้งผม รักกุ้งสู้นะ

ไหนตะโกนดังว่าร้องได้

กุ้งดีใจมากเลยค่ะที่ได้เงินจำนวนนี้มา
กุ้งจะนำเงินตัวนี้มารักษาแฟนกุ้งแล้วก็ นำมาเป็นค่าเล่าเรียนให้กับลูกๆ

ก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวของกุ้งดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
กุ้งขอขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจกุ้งแล้วก็เชียร์กุ้งอยู่

เป็นคนจังหวัดพิจิตรขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพมหานคร

เมื่อสามเดือนที่แล้วครับพอผมซื้อกาแฟกลับมาครับ
ก็มาเห็นสภาพแฟนครับล้มหัวฟาดอยู่ภายในห้องครับ
มือไม้ของแฟนผมเริ่มมีอาการหงิกปากเริ่มเบี้ยว

แฟนคนนี้เขาดีมากค่ะ เขาคอยช่วยเหลือทุกอย่าง ยิ่ง
ช่วงนี้ยิ่งลำบากหนักเลยครับเพราะว่าเป็นช่วงของไวรัสโควิด
ตัวผมเองผมก็อยากหยุดนะแต่ผมหยุดไม่ได้ครับ
ถ้าเราหยุดไปปุ๊บเนี่ยเงินเราก็ไม่มี

แต่คือกลัวแฟนไม่มีกินมากกว่าครับ